คุณผู้ชมพาไปดูข่าวนี้มันเป็นข่าวเศร้านะคะ

แต่มันเป็นความรักระหว่างคุณตากับคุณยาย
ที่ต้องบอกว่าเขาก็แสดงความรักกันจนนาทีสุดท้ายเลยนะคะ
เห็นหลายข่าวที่มีเรื่องของการทำร้ายกัน

ลองดูจังหวะที่คุณตาเนี่ยนั่งกอดศพภรรยา
หรือว่าคุณยายร้องไห้ค่ะ
คือคุณผู้ชมคะที่เห็นเนี่ยคือมันสลดใจจริงนะคะ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปพบหลังได้รับแจ้งนะคะว่า
มีหญิงตกบันไดเสียชีวิตที่บ้านพักแห่งหนึ่งค่ะ
อยู่ที่อำเภอประโคนชัยที่จังหวัดบุรีรำ
ไปถึงเนี่ยเห็นภาพแบบนี้เลย
คือนายหอมมินรำอายุหกสิบเก้าปีคุณตาค่ะ
นั่งกอดศพภรรยาตัวเองนะคะ
ก็คือนางสาวอดยังประโคนอายุห้าสิบเก้าปี
คุณตาร้องไห้ไม่หยุดเลยค่ะตลอดเวลา
เล่าว่าอยู่กินกับภรรยามาสิบสองปีแล้ว

แต่ว่าลูกก็ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดกันหมดแล้ว

ที่ผ่านมาตัวคุณตาเองกับคุณยายไม่เคยทะเลาะกันเลย

ทีนี้สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณตาบอกว่า
ตัวภรรยาเนี่ยมาบอกว่าเนี่ยตาเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นนะ
ก็เลยให้ภรรยาไปลอกตา
หลังกลับมาเนี่ยก็ไม่ให้ทำอะไรเลย
บอกให้อยู่แต่ในบ้านนะเดี๋ยวจะกินจะอะไรเดี๋ยวไปหาให้
วันเกิดเหตุคุณตาบอกว่าไปหาปลามาย่างให้ภรรยากิน
พอกลับมาถึงบ้านพยายามตะโกนเรียก
เอ๊ะทำไมไม่ตอบรับเดินไปหาค่ะ
ก็เห็นตัวคุณยายนอนหงายอยู่ตรงบันไดบ้าน

ก็คิดว่าอาจจะเดินลงบันไดแล้วมองไม่เห็นก็เลยลื่นตรงบันได
แล้วบันไดมันเป็นปูนศีรษะก็เลยฟาดกระแทกกับปูน
เสียชีวิตลองฟังเสียงลุงดูหน่อยค่ะ
ปากเนี่ย ผมเดินมาแม่ แกก็ไม่ขานผมก็ขึ้นไป พอผมโผล่มาเนี่ย จากนู้น
ผมกระโดดมากอดเมีย โอ้ย ผมไม่อยาก มีใครอยู่ อยู่ผมสองคน โอ้เห็นแล้วเศร้าใจเลยนะคะ
คือตาหอมเนี่ยบอกแบบนี้นะว่า
ตัวเองคือภรรยาเคยบอกกับตัวเองแล้วนะ
บอกว่ายายบอกว่ามีคนมาเคาะฝาบ้านตอนกลางคืน

ทีนี้พอมาคิดย้อนหลังคิดไปได้เออมันเป็นลางสังหรณ์หรือเปล่า
เหตุการณ์นี้นะคะต้องบอกว่าชาวบ้านเองเขาก็สะเทือนใจ
ที่เห็นตาหอมนั่งร้องไห้ฟูมฟายขนาดนี้
แล้วที่สำคัญตาหอมไปเอาผ้าถุงที่ยายใส่
ซักแล้วก็ร้องไห้ไปด้วย
กะว่าจะเอาไปให้ยายใส่ก่อนชาปนกิจศพวันพรุ่งนี้

ใช่ดูสิเนี่ยอย่างนี้เลยอะ